เมื่อวานนี้วงการขนส่งมวลชนนะคะ
โดยเฉพาะรถโดยสารเนี่ยช็อกเลยนะคะ

ใช่เจ๊เกียวเรียกนักข่าวไปฟังการแถลงข่าว
ที่สุดแล้วนี่คือคำตอบค่ะว่าแถลงข่าวเรื่องอะไรนะคะ
เจ๊เกียวสุดสายป่านประกาศขายเชิดชัยทัวร์
เคยสิต้องเคย ไปต่อไม่ไหวซะแล้ว
ต่อไม่ไหวยอมยกทงขาวแล้วค่ะคุณผู้ชมนะคะ
เจ๊เกียวบอกว่าไม่ไหวแล้วก็ไม่ฝืนด้วย
ประกาศขายจิกกิจการอย่างเป็นทางการเลยนะคะ
ดำเนินธุรกิจรถร่วมเนี่ยหกสิบห้าปีแล้วนะวิ่งสายไหนบ้างอะ
เหนืออีสานตะวันออก โอ้โหภาคกลาง เออเนี่ยค่ะ คือทุกภาคเลยยกเว้นใต้
แล้วรถเนี่ยร่วมแล้วประมาณสองร้อยคัน ต้องประกาศขายกิจการคุณผู้ชม
เจ๊เกียวเนี่ยเอาชื่อเต็มเต็มเลยนะคะคุณสุจินดาเชิดชัยเจ้าของเชิดชัยทัวร์ค่ะ
แล้วก็เจ้าของอู่เชิดชัยแล้วก็เป็นนายกสมาคมผู้ประกอบการรถร่วมโดยสารบขสนะคะ
แพ้แล้วจริงประกาศขายกิจการเพราะรับไม่ไหวต่อไปอีกแล้วค่ะ
ต้นทุนมันเยอะเลยนะคะเจ๊เกียวบอกว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าไปดูรถนะคะ
รถวิ่งเนี่ยสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
เหลืออีกเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะต้องหยุดวิ่ง จอดทิ้งในอู่เนี่ยร่วมๆสองปีแล้วอะ
คืออย่างนี้คุณผู้ชมผลกระทบมันมาเป็นลูกโซ่ตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วนะ
แข่งกันด้วยราคาเต็มที่เลยแล้วมันกระทบนี่แหละรถแบบนี้ด้วย
เขาไฟกันด้วยราคาแล้วมากระทบกับเนี่ยค่ะรถทัวร์ต่างด้วยนะคะอันนั้น
ลอกแรกผลกระทบพอมาโควิดโควิดคนไม่เดินทางไง

แล้วจำได้ใช่ไหมคุณผู้ชมตอนโควิดแรงเนี่ย
รัฐบาลขอความร่วมมืออย่ากลับภูมิลำเนา
ทางอันนั้นก็กระทบส่วนหนึ่งคราวนี้มาวิกฤตราคาพลังงานดีเซล
จำได้ใช่ไหมคะก่อนหน้านี้รัฐบาลบอกว่า
พยุงช่วยราคาพยุงราคาเนี่ยไม่เกินลิตรละสามสิบบาท
ตอนนี้ปล่อยไปที่ลิตรละ สามสิบห้า บาท
คือเพดานจะอยู่ที่สามสิบห้า ใช่ค่ะ
พยุงได้สูงสุดแค่นั้นเจ๊เกียวบอกว่าโอ้โหไม่ไหวแล้วนะคะ
การนำรถออกมาวิ่งมันไม่คุ้มกับค่าโดยสาร
ตอนนี้เส้นทางยาวกรุงเทพไปตาม
ไปตามต่างจังหวัดต่างเนี่ยนะทั้งเหนืออีสานเนี่ย
ต้องหยุดวิ่งค่ะหยุดวิ่งเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้วิ่งสายสั้นอย่างเช่นกรุงเทพโคราช
แล้วก็จังหวัดในภาคตะวันออกเท่านั้นนะคะ
การนำรถออกมาวิ่งทุกคันต้องแบกรับภาระค่าน้ำมัน

แล้วไหนจะค่าแรงคนงานอีกค่าจ้างพนักงานอื่นอีก

เจ๊เกียวบอกว่ามีลูกสี่คนเขาก็มีกิจการเป็นของตัวเองกันหมดแล้ว
เจ๊เกียวอายุแปดสิบห้าแล้วด้วยอยากวางมือ

ตอนนี้อยากทุ่มเทกับกิจการอะไรบ้าง
ต่อตัวถังรถโดยสารขายรถยนต์ให้เช่าที่

เราก็ถือว่าทุกอย่างถ้ามันขาดทุนเราทำไปทำไม

ในเมื่อลูกเต้าเราก็ตัดสินใจแล้วว่า
เขาไม่อยากทำอาชีพอย่างนี้เราก็ต้องหยุดเนี่ยเนาะ
ลูกสี่คนไม่มีใครรับช่วงต่อธุรกิจจากคุณแม่
ก็เข้าใจเจ๊เกียวบอกแบบนี้นะคะก็คงต้องหยุดอายุเยอะแล้วด้วยนะคะ
ทีนี้ล่ะพนักงานบริษัทเชิดชัยทัวร์ล่ะคะว่ายังไง
พอรู้ข่าวว่าเจ๊เกียวประกาศขายกิจการถามว่าตกใจไหม
ตกใจตกใจแต่ก็เข้าใจนะคะเราไปคุยกับพนักงานขายตั๋ว
ขอสงวนชื่อแล้วกันนะคะคุณผู้ชมบอกว่าทำงานกับเชิดชัยทัวร์มากว่ายี่สิบปีนะคะ
ถือว่าเป็นบริษัทรถทัวร์ รายใหญ่ต้องใช้คำว่ายักษ์เลยแหละคุณผู้ชมนะคะ
ไม่คิดว่าจะมาปิดกิจการหรือว่าขายกิจการแบบนี้นะคะ
แล้วคนขายตั๋วคนนี้บอกว่าปัจจุบันเนี่ย
ธุรกิจของเจ๊เกียวเนี่ยเหลือเพียงการวิ่งรถสายสั้นเท่านั้น
แล้วขนาดว่าสายสั้นนะอย่างเช่นกรุงเทพโคราชบางเที่ยวเนี่ย
คนนั่งสามคน มี ผู้โดยสารสามคนแทบจะไม่มีผู้โดยสารเลย นะคะเออ จริง ครับ
ถ้าเกิดว่าขายกิจการไปเนี่ยก็น่าจะตกงานกันหมดนะคะ
คงต้องหางานอย่างอื่นทำ โอ้เป็นกำลังใจให้เลยนะฮะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ โอ้โห อืม